ต้องบอกงี้คือปกติเรานำเสนอเรื่องของงูที่มันเข้ามาหลบน้ำหลบฝนอะไรตามบ้านเรือนของคนเยอะแยะมากมาย
แต่คราวนี้งูตัวนี้ค่ะมันไม่ได้มาหลบฝนแต่มันมาหลบร้อนอยู่ใกล้ๆกับห้องทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกแบบนี้ อะคุณ ดู โอ้ยนี่ค่ะอยู่ที่บริเวณไหนรู้ไหมภายในศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก คือเข้าไปถึงศาลากลางจังหวัดนะคุณ แล้วดูสิตัวมันไม่เล็ก ว้าว อุ้ย อืม

แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มามาจับหน่อย

เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงนะคะก็รีบนำอุปกรณ์ออกมาเลย

ไม่ใช่เกี้ยวน้ำไม่ได้มาส่งของ
ไม่ใช่เหรอ มาจับงูน้องใบตอง

เอาไปจับสัตว์เลื้อยคลานปีนขึ้นไป
คุณดูดิเขาต้องปีนขึ้นไปบนหลังคา
แล้วปรากฏว่านี่คุณดูงูมันเหมือนมันต่อสู้
มันไม่ยอมให้จับง่ายนะ
มันพยายามจะหนีเห็นไหมแล้วตรงนั้นมัน
คือคุณเขาต้องปีนขึ้นไปหวาดเสียวมากเลย
ถ้าเลื้อยเข้าไปในช่องนั้นได้นี่คือเจอผู้ว่าเลยนะ
ผู้ว่าก็จะบอกเอามาทำอะไรอย่างนี้โอ้ยคุณดูกว่าจะใช้เวลาเนี่ย
ต้องให้มันหล่นลงมาเองเห็นไหมแล้วก็ใช้เวลาอยู่นาน
กว่าเจ้างูจะลงมาเหมือนแบบต้อนกันลงมาเนี่ย
มีคนรอรับอยู่ข้างล่างนะคะ พอนำมาวัดขนาดความยาวนะคุณดู
นี่ โอ้พนักงานที่ที่นั่นอะออกมาดูกันเพียบ ใช่ค่ะเพราะว่าอยากรู้ว่าตกลงตัวมันใหญ่ขนาดไหนไง
เดี๋ยวมาวัดดูกันหน่อยว่าตัวมันยาวขนาดไหนความยาวของมันนะนี่นี่ดูวัดจากไม้
มีขนาดถึงสองเมตร แล้วก็จากการคาดการณ์ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยอะเขาคาดว่างูตัวนี้น่าจะมาหลบร้อน สองเมตร
มา หาที่ อยู่หรือว่ามันหิวไหม หวังว่าแบบเออจะไปกินนกพิราบที่ทำรังอยู่บนนั้นคุณว่ามันมาทำไมอะ มา หลบร้อนค่ะ
ผมว่ามันน่าจะมาร้องทุกข์กับผู้ว่าเลย อุ้ยเหรอคะมีปัญหา จะมาร้องว่ายังไง
ไม่สามารถที่จะออกมาทำมาหากินได้ตามปกติ

น่าจะเป็นกระเป๋ากระเป๋าหนังงูเหลือม
คืออยู่ใกล้กับโรงเรียนเก่าผมพิศนุโลกพิทยาคม

เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกับงู
จะบอกว่ามันอยู่ในแหล่งชุมชน

แปลว่ามันอาจจะมาทางแต่มันก็
ไม่เชิงว่าเป็นแหล่งธรรมชาติมากอะไรขนาดนั้น
ต้นไม้ไม่ได้เยอะแต่เรื่องของเรื่องชุมชนตรงนั้นเยอะมาก